วบตึงเรื่องตัวเลขกันดีกว่าเพราะเวลาเหลือน้อยเหลือเกินค่ะ
ตามคุณอาเสรีรุ่งสว่างกันหน่อยนะ
ไปทำบุญใหญ่กันค่ะคุณผู้ชมค่ะไปร่วมพิธียกช่อฟ้าวิหารอายุยืนค่ะ
เขาบอกว่ามีทั้งหมดห้าช่อฟ้าด้วยกัน
แล้วก็มีความเชื่อว่าถ้าใครได้ร่วมยก ได้ร่วมบุญยกช่อฟ้าเนี่ย
นับเป็นกุศลเป็นมหากุศลเนื่องจากว่าช่อฟ้าเนี่ยคือส่วนที่สูงที่สุดของอาคาร
และถือว่าเราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้องค์ประกอบแห่งอาคารมีความสมบูรณ์
ก็เลยมีลูกศิษย์ลูกหาของวัดรวมไปถึงชาวบ้านที่ใกล้เคียงเนี่ย
มาร่วมพิธีกันอย่างคับข้างเลย
และครั้งนี้พระเกจิชื่อดังหลวงปู่แพ่วปวโรเดินทางมาร่วมประรำพิธีแห่งนี้ด้วยค่ะ
ซึ่งปีนี้เนี่ยท่านมีอายุวัฒนะร้อยปีเต็มนะคะ
ซึ่งเป็นที่เลื่อมใสสัทธาของชาวกำแพงแสน
วันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้เข้ากราบสักการะท่านนะคะ
ตามสัญญาที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้เรื่องตัวเลข
คุณอาเสรีจุดทูปตัวเลขหลังศักระท้าเวสุวรรณ
เลขทูปที่ปรากฏก็คือคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันสองสามซึ่งคาด

ใช่ค่ะหลายหลายคนคาดว่าคือเลขสอง
คุณอาเสรีบอกว่าเนี่ยมาร้องเพลงถวายเสียงให้ท่านหลายครั้งแล้ว
ไม่เคยขอพรเรื่องตัวเลขเลย
หวังว่าครั้งนี้จะเห็งปังปังกันทั่วหน้าไปฟังเสียงค่ะ
อธิษฐานเรื่องการสุขภาพร่างกาย สุขภาพร่างกายแล้วก็อธิษฐานให้ได้เงินได้ทองได้มีงานมีการอะไรเงี้ยก็ดีครับ
ก็รู้สึกว่า งานการก็ดีขึ้นตั้งแต่มา ร้องเพลงให้ท้าเวสุวรรณนี้ก็หลายครั้งอยู่
แต่วันนี้ก็มา มาขอพร ได้เลข ได้เลขแต่ว่ามันไม่ชัดอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ สองสามมันคล้าย คล้ายๆกับเลขสองสามสองหรือว่าสอง สองสามสามอะไรประมาณนี้นะฮะก็
แล้วแต่ดวงฮะยังไงก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยที่อยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ก็มา มาชมวัดด้วยนะครับแล้วก็มาทำบุญร่วม กับวัดด้วย
นะคะสาธุ บุญใหญ่บุญหลวงนะคุณผู้ชมนะ

พิธียกช่อฟ้ามีทั้งหมดห้าช่อ
หลวงปู่แพ่วปวโรอายุร้อยปีเต็ม
และเลขทูบสองสามสองซึ่งเลขช่องเราก็เลข๓๔
แล้วแต่เลยนะคุณผู้ชมค่ะรวบตึงมาฝากแบบจุกกันไปเลย